เอาลงใต้กันหน่อยไม่รู้ใครจะพูดใต้ให้เนี่ย
พูดได้ไหม ได้นะ ไปดูที่เกาะสมุย ได้สิ เป็นลูกหลานคน
มีคนเขาไปเจออุโมงลึกลับไม่รู้ใครไปสร้างทะลุเกาะทะลุเขาเลย
จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
เขาก็สืบไปสืบมาเอ๊ะใครไปเจาะเอาไว้แบบนี้
คุณคุณตกใจแบบโหมหัศจรรย์เนี่ยว่าไง
ภาษาใต้เขาว่ายังไง อย่างนี้ใช่ไหมเออเนี่ยเขาก็ไปดูเขาบอกว่า
น่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ยไปทำไปทำโดยที่ไม่รู้ว่าขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือเปล่า
นะฮะเจ้าหน้าที่ของป่าไม้พร้อมทหารและตำรวจสภเกาะสมุยเข้าไปตรวจสอบอุโมงค์ลึกลับ
ไปพบบนเขาบ้านใต้เกาะสมุยจังหวัดสุมราชธานีนะฮะไปเจอ
หลังจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาเดินขึ้นไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปเจออุโมงขนาดใหญ่อันนี้
ขุดเจาะทะลุภูเขาจากฝั่งลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่ง
แล้วไปโผล่ที่ฝั่งจากฝั่งป่าเนี่ยไปโผล่ในจุดที่ไปชมทะเลพอดี
จากบนเขาเนี่ยจากฝั่งที่มันเป็นป่าใช่ไหม
ทะลุไปอีกฝากหนึ่งมันกลายเป็นทะเล

แล้วทะลุอย่างนี้ต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักรขนาดไหน
คำว่าทะลุนี่คือไม่ได้เป็นลักษณะทางธรรมชาติที่เป็นช่องอย่างนี้หรอ?
ใช่มีการทำแบบจริงจังเลยอะ
โผล่ไปดูมุมสูงของทะเลแบบนี้ครับ
เป็นอุโมงคอนกรีตมีความยาวสักหนึ่งร้อยเมตร
กว้างจากสามเมตรครึ่งสูงสักประมาณห้าเมตร
สภาพแวดล้อมนี่คือมันเป็นป่าเป็นเขา
รวมสมบูรณ์แต่ว่าถูกทำแบบนี้นะครับ
นายเมืองศักดิ์รุ่งเรืองกรรมการชุมชนหมู่ที่ห้าตำบลแม่น้ำบอกว่า
ที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินปิด
มีนักลงทุนเข้าไปซื้อที่ดินแปลงนี้นะฮะ
จากชาวบ้านแล้วก็มีการขุดเป็นอุโมงเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
คาดว่าน่าจะมีการสร้างอุโมงเพื่อจะก่อสร้างเป็นโรงแรมที่พัก
แต่พอสร้างอุโมงเสร็จก็ยังไม่เห็นทำอะไรต่อ
แล้วก็มีการติดตั้งประตูรั้วคือไม่ให้คนเข้าปิดกั้นเอาไว้เฉย
แล้วก็มีคนเข้าไปตัดย่าไปทำความสะอาดเป็นพักหนึ่ง
กระทั่งมีคนเข้าไปเจอพอดี
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินเล่นตามชายหาดแล้วก็ไปบังเอิญเจอ

เบื้องต้นขอเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ไปตรวจสอบแล้ว
พบว่าอุโมงนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ใน
ช่วงนั้นอยู่ในที่ดินของเอกชนที่มีเอกสารถูกต้องสองแปลง
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครถือครองอยู่
ส่วนการขุดอุโมงนั้นเนี่ยยังไม่เจอใบอนุญาต
ต้องไปตรวจสอบว่ามีการขออนุญาตขุดเจาะถูกต้องหรือเปล่า
ซึ่งหากพบว่าไม่มีการขออนุญาตก็ต้องมีความผิด
พรบใบอนุญาตก่อสร้างอาคารมีความผิดจำคุกสามเดือน
ปรับ แม้ว่าจะมีใบครอบครอง
แต่การขุดอุโมงก็ต้องขออนุญาตซ้อนลงไปอีกทีหนึ่ง ถูกต้อง
ถึงแม้คุณจะมีใบครอบครองที่ดินก็ตาม
แต่ขุดอุโมงเนี่ยมันก็ต้องขออีกชั้นหนึ่งใช่ไหม

คือทำโดยภารการไม่ได้นะคะ